ชนเข้าไปเต็มเลยฮะ ใช่ไหม พอปิดพอปิดปุ๊บ อุ้ยอุ้ยนั่น อุ้ยว่าแล้วโอ้ อุ้ยชนเลย อุ้ย มอเตอร์ไซค์
นี่เป็นกล้องหน้ารถของคันที่ขับตามมาครับ

ไอ้คันเจ้าของกล้องหน้ารถก็ไม่คิดหรอกว่าจะไปมีอุบัติเหตุข้างหน้า

แต่คนขับกระบะบอกผมมาไม่เร็วนะ

แล้วสุดท้ายกระบะก็ไปชนมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมชนแรงจนถึงขนาดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ โอ้โฮ
ตัวกระเด็นน่ะ ลอยกระแทกพื้นเลยนะนั่นน่ะ
เหลือแค่เศษนี่คือมอเตอร์ไซคันหนึ่งเลยเหรอ คุณผู้ชม เศษมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นพี่เบิร์ต กระจัดกระจายกลางถนนแบบนี้เลยครับ แล้วยังไม่พอนะไอ้กระบะมาสด้าเนี่ยไปฟาดเข้ากับเกาะกลางครับ ค่ะ
ชนเสาไฟส่องสว่างเสาไฟหักโค้นลงมาส่วนคนขับ
ปาเจโร่ไปเลยฮะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุครับ
โอ้โหแล้วดูสิดูสิเศษอะเศษจริงอะ
คือเราเห็นเศษซากมอเตอร์ไซค์แบบนี้พี่น้ำแข็ง

เสาไฟหักโค้นมาแบบนี้ล้อรถไปหมดเลย
โอ้โหดูมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชม
ไม่อยากจะนึกคนเจ็บเลยว่าเป็นยังไงครับ
สุดท้ายเสียชีวิตนะ คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยครับ ค่ะ ครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
นี่คือถนนสุขุมวิทสายเก่าเนี่ยเอาผ้ามาคลุมร่างแล้ว เอ่อ
สีเขียวทะเบียนกรุงเทพ

คนขับชื่อว่าอาคมอายุสี่สิบสองปี
ด้านหน้ารถก็พังยับเยินนี่ทะเบียน
ตัวคนขับก็เจ็บด้วยเจ็บไปด้วยฮะนี่คนนี้อาคมนะ

คนขับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ชื่อว่านายสมวรอายุมากแล้วหกสิบเจ็ดปีแล้วครับ

ไม่แน่ใจว่าประเด็นหลุดไปหรือเปล่านะ
แต่ตัวคุณสมวรเสียชีวิตเลยครับ
อาคมคนขับกระบะยังพอให้การได้
ยอมรับว่าผมขับแข่งมากับปาเจโร่จริงครับ

แต่เขาบอกว่าใช้ความเร็วนิดหน่อย
ใช้ความเร็วนิดหน่อยครับ

ก็มีมอไซค์เขายูเทิร์นตัดหน้ามาเลยครับ

คือถ้ามอเตอร์ไซค์ตัดหน้าหรือเบี่ยงเข้ามาในเลนของคุณ
แล้วคุณใช้ความเร็วน้อยกว่านี้นะ

ใช้ความเร็วนิดหน่อยอะ นิดหน่อยไหมล่ะคุณผู้ชมอืม
ประเมินด้วยสายตาตัวเอง ค่อยมาดูกล้อง
เออเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวในอาคมครับ
คนขับกระบะเนี่ยส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เดี๋ยวจะสอบปากคำเพื่อแจ้งความผิดเอาผิดนะ
กับนายอาคมต่อไปฮะ